วันนี้มีเหตุอุกอาจนะครับยิงผู้ชายคนหนึ่งเสียชีวิตคารถยนต์นะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดลบบุรีนะครับก็ช่วงสักเที่ยงคืนกว่ากว่าของคืนที่ผ่านมานะครับ
รถที่เกิดเหตุตรงนี้ฮะเป็นมาสด้าสีแดงนะครับ
หลังจากเกิดเหตุเนี่ยไปชนกับป้ายโฆษณานี่นะฮะ
แล้วคนที่อยู่ในรถเนี่ยถูกยิงเสียชีวิตนะครับ มีรูกระสุนอยู่ที่ประตูด้านขวานะครับ
ด้านฝั่งคนขับนะครับที่เบาะนั่งของคนขับ
พบศพนายพงเทพขันทเขตชื่อเล่นชื่อโจ
อายุสามสิบเก้าปีนะครับเป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติงานด้านไฟฟ้าแรงสูง
ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตสามภาคเหนือจังหวัดลบบุรี ถูกยิงเข้าชายโครงขวาหนึ่งนัด
ทะลุชายโครงด้านซ้ายนะครับ เสียชีวิตอยู่คาพวงมาลัยเลยนะครับ
ในรถก็มีพวกเสื้อผ้าสิ่งของเครื่องใช้นะครับ มีขวดสุราที่มีสุราเหลืออยู่เล็กน้อยนะฮะ
เป็นขวดแบนนะครับ วางอยู่ที่พักเท้าด้านซ้ายนะครับ
กู้ภัยที่มาที่เกิดเหตุเนี่ยบอกว่าตอนแรกได้รับแจ้งเหตุเป็นรถเสียหลักพุ่งชนฟุตบาทนะครับ
พอมาถึงเนี่ยคนขับยังมีชีวิตนะฮะยังมีสติอยู่เจ้าหน้าที่ก็พยายามเรียกให้เปิดประตู
แต่ว่าเขาเปิดออกมาไม่ได้ก็ต้องทุบกระจกด้านหลังเพื่อเข้าไปช่วยนะครับ
สุดท้ายพอไปถึงตัวเนี่ยถึงรู้ว่ามีร่องรอยการถูกยิงนะฮะ
พยายามจะช่วยแล้วแต่ก็ช่วยไม่ทันนะครับเสียชีวิตนะครับ
เพื่อนผู้ตายบอกว่าก่อนเกิดเหตุนั่งดื่มเหล้ากันอยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งที่ตัวเมืองลบบุรี
แล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้าน ไม่มีเรื่องทะเลาะกับใครนะฮะยังงงว่ามันเกิดเหตุถูกยิงได้ยังไง
แล้วใครเป็นคนยิง มีภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับท่านผู้ชมครับ
ของนายพงเทพนะครับ ตอนนั้นเสียหลัก ขึ้นบนฟุตบาทแล้วก็พุ่งเข้าพงหญ้าข้างทาง
จังหวะนั้น มีรถกระบะสีขาวขับนำหน้า แล้วก็มีรถเก๋งสีดำเนี่ยขับตามไป
เชื่อว่ารถเก๋งสีดำเนี่ยเป็นรถ คันที่ก่อเหตุนะครับ
ก่อนถึงจุดที่รถของผู้ตายจะพุ่งขึ้นฟุตบาทประมาณหนึ่งร้อยเมตร
ได้ขับประกบยิงผู้ตายขณะขับรถกลับบ้าน
คนเห็นเหตุการณ์เล่าเหตุการณ์เอาไว้นะครับเดี๋ยวไปฟังนะฮะ

เนี่ย เจ้าที่เขาเลย ตัดสินใจทุบกระจกหลัง ทุบกระจกหลังเพื่อที่จะช่วยปฐมพยาบาลเบื้องต้น
ปรากฏว่าพอพอมาดูบาดแผลนั้นถึงรู้ว่าเป็นรอยถูกยิง แล้วปรากฏว่าพอพอไง
พอเงยหน้ามาถึงรู้เป็นเพื่อนตัวเองจุดที่เขาขับขึ้นไปนะ
มันก็อยู่ตรงข้ามบ้านคืออยู่ฝั่งตรงข้ามถนนที่ผมยืนอยู่เนี่ย
เวลามันหลั่นกันประมาณสองนาทีจากที่ผมดูกล้องวงจรปิดนะครับเวลาที่ผมมาถึงจากที่เขาขึ้นปีนไปแล้วนะ
ก็ประมาณนาทีสองนาทีแล้วครับที่เขาปีนขึ้นไป ซึ่งตอนนั้นก็มีรปภของของศูนย์อีซูซุเนี่ย
เขาก็ออกมาดูแล้วซึ่งตัวผมก็ข้ามไปทีหลังข้ามเพื่อที่จะไปช่วย
วันนี้สพเมืองลบบุรีได้เชิญเพื่อนของผู้ตายที่ไปกินข้าวด้วยกันนะฮะ
ก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยแล้วก็เพื่อนร่วมงานด้วยไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับ
ปีเป็นเพื่อนของนายพงเทพที่ถูกยิงเสียชีวิตนะครับ
แล้วก็ไปนั่งทานข้าวด้วยกันเมื่อคืนก่อนเกิดเหตุ
บอกว่าเมื่อคืนนี้เธอกับเพื่อนรวมทั้งนายพงเทพหรือว่านายโจผู้ตาย
รวมเจ็ดคนนะครับไปกินข้าวด้วยกันก็เป็นการนัดกันไปกินข้าว
พอเที่ยงคืนครึ่งก็แยกย้ายกันกลับนะครับยืนยันว่านายพงเทพไม่ได้เมานะฮะยังขับรถได้ตามปกติ
ขณะเดียวกันระหว่างนั่งอยู่ที่ร้านก็ไม่มีเรื่องกับใคร
ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวเกี่ยวพันธุ์อะไรกับพนักงานเสิร์ฟที่เป็นผู้หญิงคนไหน
นี่คือผู้ตายนะฮะนายพงเทพนะครับชื่อเล่นชื่อโจอายุสามสิบเก้าเป็นหัวหน้าชุด
ปฏิบัติงานด้านไฟฟ้าแรงสูง ของกฟภเขตสามภาคเหนือจังหวัดลบบุรี
เพื่อนยืนยันว่าเรื่องชู้สาวเนี่ย อันนี้ไม่รู้นะ
แต่ถ้าในร้านเมื่อคืนนี้ไม่มีนะปัญหาทะเลาะวิวาสกับใครก็ไม่มี
ส่วนเรื่องอื่นเป็นเรื่องส่วนตัวแต่ถ้านิสัยส่วนตัวเนี่ย
ถือว่าเป็นคนดีเป็นที่รักของเพื่อนยังไม่เชื่อว่าจะถูกยิงเสียชีวิตแบบนี้ เป็นคนดีค่ะเป็นคน
คนใจเย็นเป็นคนรักลูกน้องเขาเป็นระดับหัวหน้างานที่ลูกน้องรัก ไม่ได้มีแบบอารมณ์ร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แล้วก็ไม่มีแฟนไม่มีอะไรด้วยอยู่คนเดียวก็ช็อกค่ะก็ตกใจร้องไห้ส่วนส่วนแฟนก็รีบขับรถออกไปดูที่เกิดเหตุเราก็ไม่อยากไปกลัววุ่นวายก็เลยรอทราบข่าวตอนเช้าแล้วก็เพิ่งมาวันนี้ไม่คาดคิดว่าจะเกิด คือคนคนอย่างพี่โจไม่ไม่ไม่น่าจะโดนยิงอะไรประมาณนี้ค่ะ
ด้วยเรื่องใดทั้งสิ้นเพราะว่าแกเป็นคนดี
เราได้คุยกับเพื่อนสนิทของผู้ตายคนหนึ่งนะครับ
ชื่อนายปฏิวัติทรัพย์ประเสริฐอายุสี่สิบเอ็ดปีนะครับ
ก็เป็นเพื่อนสนิทกันแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยเขาไม่ได้ไปกินข้าวด้วย
โดยบอกว่าสักทุ่มหนึ่งเมื่อวานนี้ นายพงเทพได้โทรมาชวนเขาไปกินข้าว
แต่ว่าเขาเข้าเวรเขาติดเข้าเวรก็เลยปฏิเสธไป
มารู้ตอนเช้าว่าถูกยิงเสียชีวิต
สำหรับนายโจพงเทพเป็นคนน่ารักนิสัยดีนะครับ
ส่วนสาเหตุการถูกประกบยิงเสียชีวิต
ถ้าฟังจากคนที่ไปดื่มกินด้วยกันเมื่อคืนนี้ก็ไม่ได้มีเหตุอะไรในร้านนะครับ
ไม่ได้ทะเลาะบาดหมางกับใครออกจากร้านตามปกติ
แต่เท่าที่รู้มาเนี่ย การตรวจสอบรถของผู้ตายเนี่ย
กล้องหน้ารถของเขาเพิ่งจะเปิดก่อนจะถูกยิงไม่กี่นาที
ก็เลยไม่รู้ว่า นายพงเทพเขาอาจจะรู้ตัวหรือเปล่าตอนนั้นว่ามีคนขับรถไล่ตาม
หรืออาจจะมีการบีบแร่ไล่อะไรกันหรือเปล่า
หรือก่อนเกิดเหตุอาจจะไปขับปาดหน้าอะไรกับใครหรือเปล่า

เพื่อนสนิทของผู้ตายบอกว่าเมื่อวันศุกร์ที่สองเมษายนที่ผ่านมา

ไปหาเพื่อนสาวคนสนิทคนหนึ่ง
แล้วก็มีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละนะ
มันอาจจะมีใครเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันธุ์เพิ่มเติมอะไรยังไงหรือเปล่า
ถึงมาขับรถไล่ยิงกันแบบนี้
ผมผมมองอยู่สองประเด็นนะพี่นะคือ

แต่ระหว่างทางทางจากร้านมาแล้วที่ผมได้ข่าวอะ
อาจจะไปมีเรื่องการขับรถนะพี่นะ
มีปาดกันไปปาดกันมาเนี่ย

เพราะมันดึกก็อาจจะมีคนต่างคนต่างเมาใช่ไหม

แล้วได้ข่าวว่าเห็นว่ากล้องวงจรปิดอะ
ที่ที่หน้ารถอะกล้องกล้องรถอะไม่ใช่กล้องวงจรปิดอะ
คือไม่ได้เปิดมาเปิดอีกทีก็วงเวียนพระนารายณ์
เป็นไปได้ว่าเจ้าตัว

มีปัญหาอะไรแต่ก็มันก็มีข้อน่าสังเกตนิดนึง
ศุกร์เนี่ยวันที่สองเนี่ยพี่ศุกร์
ส่วนที่เกิดเหตุวันนี้ที่ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปนะครับ
ก็ยังมีร่องรอยความเสียหายอยู่นะครับ เศษชิ้นส่วนของรถยนต์นะฮะที่พุ่งมาชนตรงนี้นะครับ คราบเลือดนะฮะส่วนรถเนี่ยตำรวจนำไปเก็บ
ที่สพเมืองลบบุรีนะฮะนี่ฮะต้องไปตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับ เราไปที่บ้านของผู้ตาย
วันนี้ยังไม่มีการทำพิธีนะฮะติดเรื่องของวันหยุดราชการนะครับ
มีพี่ชายกับแม่นะฮะพี่ชายนี่ยังไม่ขอให้ข้อมูลนะครับ
บอกว่าที่บ้านยังเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
แล้วก็บอกเราว่าไม่คิดมาก่อนว่าน้องชายเนี่ยจะมาถูกยิงเสียชีวิตแบบนี้
หลังจากรู้ข่าวแม่เองก็ตกใจเสียใจมากถึงขั้นต้องเข้าโรงพยาบาล
แต่ตอนนี้อาการก็ปลอดภัยแล้วส่วนทางคดีนะครับ
ตำรวจบอกว่าจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่ร้านอาหารเมื่อคืนนี้
นายพงเทพกับเพื่อนก็ไปนั่งดื่มกินกันไม่มีอะไรผิดปกตินะครับ
เดี๋ยวชุดสืบสวนต้องลงพื้นที่ไปตรวจกล้องวงจรปิดตามเส้นทางทั้งหมด
ตั้งแต่ออกจากร้านอาหารจนมาถึงจุดเกิดเหตุตรงนี้นะครับ
เพื่อหาเบาะแสของคนร้าย
แนวทางการสอบสวนพบว่าผู้ตายเป็นคนโสดไม่มีครอบครัวนะฮะ
แต่ว่าเขาก็มีการพูดคุยกับหญิงสาวอยู่หลายคน นะเดี๋ยวต้องไปดูเรื่องนั้นด้วยนะครับ ค่ะ
ส่วนสาเหตุต่างที่ตั้งเอาไว้เนี่ยก็อาจจะมีทั้งเรื่องของหึงหวง
อาจจะไป คุยกับ คนที่เขามีเจ้าของแล้ว หรือมีสามีแล้ว
อาจจะมีการตามหึงกันหรือประเด็นอื่นอย่างเช่น
ระหว่างทางขับรถปาดหน้ากันนี่อันนี้ก็ต้องไปดู
หรือว่าเคยทะเลาะกับใครยังไงหรือเปล่านะฮะ
เกี่ยวกับเรื่องของประเด็นต่างเนี่ยก็ต้องไปสืบสวนอย่างละเอียดกันต่อนะฮะ
แต่เชื่อว่ามีผู้ก่อเหตุมากกว่าหนึ่งคนอันนี้ตำรวจตั้งข้อสันนิษฐานเบื้องต้นเอาไว้นะฮะ